มาดูเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งครับกำลังจะลงสมัครกำนัน
ปรากฏว่าเขาเนี่ยถูกยิงตายครับ ตำรวจไปเจอเบาะแสแบบนี้ อ้าว
ตำรวจไปบ้านของผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงนะเจอพิรุษเพียบเลย
เพราะว่ามีร่องรอยการล้างคราบเลือดด้วยครับเหตุการณ์นี้ค่อยฟังนะคุณผู้ชม
มันมีเงื่อนงำเยอะครับเนื่องจากสืบเนื่องจากช่วงสองทุ่มที่ผ่านมา
สามสิบเอ็ดมีนานะครับนายสายันแสวงคนนี้เป็น
ผู้ใหญ่บ้านหินกองตะบนหินกองอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด
ผู้ใหญ่สายันเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
เพราะโดนยิงที่ต้นขาขวาทะลุ หัวเข่าซ้ายนะครับ
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาทางโรงพยาบาลจึงแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ก็เลยให้ข้อมูลว่าผู้ที่พามาส่งชื่อในโกตองศักดิ์แสง
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหนองอีเข็มอยู่ในตำบลเดียวกันนี่แหละ
พอตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายโกตองครับ
แต่ไม่พบโกตองนะไปเจอญาติที่ดูแลบ้าน
ญาติเนี่ยบอกโกตองไม่อยู่โกตองออกไปธุระยังไม่กลับเลย
เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามข้อมูลว่า เอ๊ะคุณเห็นคนยิงกันที่บ้านหลังนี้บ้างไหมอะ
ญาติก็ปฏิเสธนะครับญาติบอกไม่รู้ไม่เห็นเห็นอะไรเลย

เมื่อตำรวจเดินตรวจรอบบ้านครับ
พอไปดูรอบบ้านไปเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่

มีเก้าอี้ตั้งอยู่หลายตัวคล้ายกับมีการนั่งประชุมหรือว่าพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้
ที่สำคัญพื้นดินยังชุ่มน้ำอยู่เลยครับเหมือนจะมีรอยชะล้างคราบสกปรกออก
แล้วพอตำรวจเขาส่องไฟไปดูดีเนี่ย เจอหยดเลือดฮะ หยดเป็นบางจุด
ตำรวจทีนี้เค้นถามญาติเลย ญาติญาตินี่ใครมาล้างคราบเลือดอะไรแถวนี้หรือเปล่า
ญาติไม่ตอบครับ ญาติไม่ตอบอะไรเลยแม่ของผู้ตายให้ข้อมูลว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
บอกว่าจะไปหาโกตองนี่แหละเพื่อพูดคุยเรื่องการลงสมัครกำนัน
แทนตำแหน่งที่มันว่างอยู่ ค่ะ ผ่านไปหลายชั่วโมง ลูกชายยังไม่กลับบ้านเลย
แม่ก็เลยให้ลูกสาวอีกคนไปตามก็ไม่พบครับกระทั่งมีโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่า
คุณแม่ครับ ลูกชายแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากการตกลงความขัดแย้ง
เรื่องลงชิงตำแหน่งกำนันแบบไม่ลงรอยกันครับ
ขณะนี้ทำอะไรล่ะอยู่ระหว่างติดตามตัวนายโกตองมาสอบปากคำ